เจาะแจ๊ริมจอ พาไปดูพระเอกลิเกหน้าหวานกุ้งสุธิราชวงศ์เทวัน กับนางเอกคู่ขวัญ
ฟนลิเกรู้จักกันดี น้องวิวีรดาวงเทวันอะไม่ต้องเอียงคอสงสัย น้องสาวคนเล็กของพี่กุ้งนั่นไงไม่ต้องงง พี่น้อง
คู่เนี้ยเขาน่ารัก ชวนกันเต้นโดนัทยังมีรูอะจูฮกรูงานนี้มีแย่งซีน โดนัทยังมีรู้แล้วเมื่อไรอยู่จะมีใจ
แขนฟาดเพื่อน แย่งซีนน้องสาวซะแล้วอุ้ยแอบเห็นตอนสุดท้าย คุณผู้ชมเห็นใช่ไหมคะ

ดูปากสิคะหล่อมาก

เขาหยอกกันน่ารัก